คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะเชื่อว่าหลายคนก็คงกำลังภาวนาให้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั้นจบสิ้นลงสักที
หรือเป็นไปได้เนี่ยก็คงอยากให้วัคซีนสำเร็จไวๆ
ทั่วโลกจะได้กลับมาใช้ชีวิตกันปกติแล้วก็ออกไปเปิดหูเปิดตาในต่างแดนกันบ้าง
แต่ว่าไปค่ะก่อนหน้านี้นะคะก็พอจะมีข่าวดีออกมาให้ได้ยินเป็นระยะกับการทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า ในคน
ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ และก็น่าจะทันใช้ไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้า
แต่อยู่ๆค่ะก็มีข่าวบรรทอนความมั่นใจออกมานะคะเมื่อช่วงต้นสัปดาห์
เมื่ออาสาสมัครค่ะที่เข้าร่วมการทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า เกิดเสียชีวิต
จนมีคำถามตามมาค่ะว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ยังมีความหวังอยู่หรือไม่
ก็เรียกว่าเป็นคำถามที่สร้างความหนักใจให้กับผู้ตอบไม่น้อยนะคะ
เพราะจนถึงขณะนี้ค่ะผลลัพธ์ของวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็ยังคลุมเครืออยู่
เพราะอาสาสมัครรายนี้นะคะยังไม่ได้รับการยืนยันตัวตนค่ะ
อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะเมื่อมีคำถามก็ต้องไปลองหาคำตอบ
ส่วนจะเป็นอย่างไรเราไปไล่เรียงกันค่ะ
เปิดสัปดาห์วันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ
ที่อยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขของบราซิล

และแม้จะมีอาสาสมัครเสียชีวิตนะคะ
ทางคณะกรรมการระหว่างประเทศก็เสนอให้การทดลองควรดำเนินต่อไปค่ะ

ซึ่งเป็นการจุดประกายความหวังให้กับชาวโลกในห้วงเวลาอันแสนเจ็บปวดของปีเลย
แต่หากถามว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ฉีดให้กับอาสาสมัครรายนี้เป็นต้นเหตุการเสียชีวิตใช่หรือไม่
โดยอ้างว่าเป็นข้อบังคับเกี่ยวกับการรักษาความลับและการวิจัยทางคลินิก
ก็คงบอกได้ว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยยังเป็นความหวังได้อยู่แล้วก็ปลอดภัยหายห่วงอย่ากังวลค่ะ
เอาล่ะค่ะแม้ว่าผู้ผลิตวัคซีนนะคะจะไม่อาทรร้อนใจใดๆค่ะแต่จากข่าวการเสียชีวิตของอาสาสมัครที่ว่านั้นนะคะ
ในแง่ของนักลงทุนแล้วเนี่ยขวัญเสียไปตามๆกันเลยค่ะ
อย่างตราสารแสดงสิทธิ์การฝากหลักทรัพย์ต่างประเทศของชาวอเมริกันนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ราคาอยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น
ก่อนจะค่อยๆฟื้นตัวกลับมาในวันถัดมาค่ะ
แล้วก็ปิดตลาดที่ ห้าสิบสองจุดศูนย์สอง ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
และสถานการณ์วัคซีนตอนนี้เป็นอย่างไร
คำตอบนะคะก็คือยังไม่มีวัคซีนตัวไหนที่จะสามารถใช้ได้จริงๆค่ะ
ซึ่งวัคซีนโควิด สิบเก้า ทุกตัวนะคะล้วนอยู่ในขั้นตอนทดลองทั้งสิ้น
ยิ่งในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ
การวิจัยทางคลินิกในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยต้องหยุดชะงักชั่วคราวค่ะ
เนื่องจากว่าอาสาสมัครในสหราชอาณาจักรเนี่ยมีอาการป่วยบางอย่าง
แล้วก็เพิ่งจะเริ่มกลับมาทดลองกันใหม่อีกครั้ง

ทั้งในสหราชอาณาจักรบราซิลแอฟริกาใต้แล้วก็อินเดียค่ะ
ส่วนพี่ใหญ่สหรัฐอเมริกานะคะที่การทดลองก็หยุดชะงักชั่วคราวเช่นกัน
ก็เพิ่มความกังวลให้กับผู้คนทั่วโลกไปอีกยิ่งขึ้นนะคะ

นับเป็นความหวังเดียวของโลกในตอนนี้เลยก็ว่าได้
เพราะมีการพัฒนารวดเร็วที่สุดค่ะ
แต่อยู่ดีกลับกลายเป็นว่าต้องพักการทดลองชั่วคราว
เพื่อสอบสวนโรคในกลุ่มอาสาสมัครก่อน
จะกลับมาดำเนินการใหม่ได้อีกครั้งในปีนี้
แล้วก็หวังว่าทั่วโลกจะเห็นพ้องในการลงความเห็น
ให้มีการทดลองนอกสหรัฐในอนาคตค่ะ
นั่นก็คือการดีเบตรอบสุดท้าย
ของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยเป็นการดีเบตระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ

เรียกว่าเข้มข้นทุกวินาทีเลยนะคะ
ในวันนั้นนะคะประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย
คุยโวเสียงดังแข็งขันค่ะว่า

จะพร้อมให้ใช้งานแก่สาธารณะ
และจะให้กองทัพเป็นผู้นำการขนส่ง
ในการดูแลแจกจ่ายวัคซีนหลายแสนโดส
แก่ประชาชนชาวอเมริกันเร็วที่สุด

ประธานาธิบดีมีอำนาจในการสั่งการหรือออกข้อบังคับ
ให้ประชาชนได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ทุกคนได้หรือไม่
คำตอบนี้นะคะตอบชัดเลยค่ะว่าไม่ได้ค่ะ
เราจะมาอธิบายสั้นๆให้เข้าใจกันค่ะ
ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะไม่สามารถบังคับสั่งการ
ให้มีการแจกจ่ายวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปทั่วประเทศได้
และก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกฎข้อบังคับนี้ได้ในเร็วนี้ด้วยนะคะ
นี่จึงกลับไปสู่ความจริงที่ว่ารัฐบาลสหรัฐนั้น

อย่างแรกเลยค่ะประธานาธิบดีสหรัฐไม่สามารถออกกฎหมายเองได้นะคะ
สภาคองเกรสต่างหากค่ะที่เป็นคนทำ
โดยประธานาธิบดีสหรัฐมีหน้าที่ลงนามประกาศในกฎหมาย
หรือใช้อำนาจในการยับยั้งเท่านั้นหรือที่เรียกกันว่าวีโต้นะคะ
หลังสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานั้นผ่านร่างกฎหมายแล้ว
ง่ายๆว่าหากรัฐบาลสหรัฐนะคะ
ต้องการบังคับใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศ
อาจจะต้องอาศัยอำนาจของสภาคองเกรสในการผ่านกฎหมายต่างค่ะ

หรือในอีกทางหนึ่งค่ะสามารถออกข้อบังคับวัคซีนได้
เราจะย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ
ที่ศาลสูงสหรัฐค่ะได้ชี้ขาดให้รัฐมีอำนาจในการบังคับใช้การฉีดวัคซีน
หรือที่เรียกว่าการปลูกฝีนะคะ
เมื่อมีความจำเป็นทางสาธารณสุขหรือความปลอดภัยสาธารณะ
เพราะในตอนนั้นค่ะประเทศมีความน่ากังวลเกี่ยวกับไข้ทรพิษหรือฝีดาษอยู่
ดังนั้นค่ะนี่จึงเป็นอีกทางที่เป็นไปได้ว่า
อาจหยิบยกคำพิพากษาในคดีก่อนๆมาเป็นมาตรฐานในการตัดสินครั้งนี้ได้
แต่ก็ใช่ว่าจะใช้อำนาจได้ตามอำเภอใจนะคะขอย้ำว่าต้องจำเป็นเท่านั้นค่ะ
เพราะแม้รัฐนะคะจะสามารถออกคำสั่งเกี่ยวกับวัคซีนได้
แต่วัคซีนนั้นเนี่ยต้องได้รับการแนะนำจากอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน
โดยทางอนุกรรมการนะคะจะพิจารณาวัคซีนที่เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กบนพื้นฐานการทดลองที่ปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพ
และที่สำคัญนะคะยังต้องได้รับการอนุมัติจากองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ
คิดอยากแจกก็แจกมันมีข้อบังคับของมันอยู่ค่ะ
ซึ่งที่สุดแล้วนะคะทั้งหมดนี้ล้วนขึ้นอยู่บนความปลอดภัยของประชาชนทั้งสิ้นค่ะ
Podcast เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ เคลียร์คัด ชัดเจน ใน The Answer ไทยรัฐออนไลน์